คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้มีอีกหนึ่งเรื่องที่โอ้โหโด่งดังในโซเชียลมาก
ชาวเน็ตก็ไม่รู้ว่าจะสงสารใครดี
รถเก่งคันหนึ่งเขาขับอยู่ตรงรัชดาเลนขวาสุด
แล้วถูกรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์มาเฉียว
และรถเนี่ยยุบเป็นรอยแล้วบิ๊กไบท์ก็ขับหนีไป
คำถามคือหลายคนก็ต้องสงสารรถเก๋งถูกไหม

แต่บางคนก็บอกว่าโอ้โหบิ๊กไบท์จะรับผิดชอบไหวไหม
เพราะมาทราบภายหลังว่ามันคือรถแบบซุปเปอร์คาร์
แมคคาเรนมูลค่าประมาณสักสามสิบห้าล้านบาทได้ ค่ะ
แล้วก็ไม่รู้ว่าพ่อหนุ่มขับบิ๊กไบท์จะมีเงิน
ในการที่จะไปจ่ายค่าเสียหายให้กับเขาหรือไม่
แต่ล่าสุดก็คงต้องชื่นชมเจ้าของรถแมคคาราเดนคันนี้
ซึ่งเป็นนักธุรกิจใหญ่เขาบอกว่าเอาไม่เป็นไร

ไกล่เกลี่ยกันเอามาแค่ห้าหมื่นแค่ทำสีก็พอ
เออแต่มูลค่ารถเขาคือไอ้รถแบบนี้

มันไม่มีอะไรให้เปลี่ยนแค่ชิ้นสองชิ้นไง
นะฮะค่าเปลี่ยนมันก็แพงนะฮะเดี๋ยวมาดูว่าทำไมพ่อหนุ่มคนนี้เขาต้องหนี
นะฮะคือตอนแรกเนี่ยมีเฟซบุ๊คชื่อว่ามามรุษแสงสาตรา
ก็คือที่ขายกระเบื้องต่างเนี่ยนะ นามสกุลดิฉันรู้แล้ว
เขาก็โพสต์คลิปนี้เหตุการณ์บนท้องถนนแล้วต้องบอกว่ากล้องเขาเนี่ยนะ
ชัดเหลือเกินนะฮะเขาเขียนว่าคุณชนผมแล้วหนีรถผมเป็นรอย
อย่าคิดว่าคุณจะรอดใครทราบบ่อแสช่วยแจ้งผมด้วยขอบคุณครับ
พร้อมกับลงทะเบียนของรถบิ๊กไบท์คันนั้นนะฮะ
ซึ่งถ้าจะลงมาขอโทษดีก็คงไม่ติดใจแต่ถ้าหนีขอให้มีบทเรียน
อันนี้เป็นรอยที่เขาถูกบิ๊กไบท์ชนครูดไปแบบนี้มันโดนหลายชิ้นเหมือนกันคุณผู้ชมนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนรัชดานะฮะภาพของกล้องที่เขาโดนชน
เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมเขามีทั้งกล้องหน้ากล้องหลังนี่จังหวะนี้ นะฮะเหมือนกับว่ารถบิ๊กไบค์เขาไปหลบรถ เก๋งที่อยู่เลนตรงกลาง
แล้วก็จะแซงเข้าไปแล้วก็ไปประจวบเหมาะกับรถซุปเปอร์คาร์เข้ามาพอดีก็เลย ครูดไป
ต่อมาเฟซบุ๊กมามรุษแสงสาตราเจ้าของรถแมคคาเรนคันนี้เนี่ย เขาก็บอกว่ามีความคืบหน้าของคดี
ทางน้องผู้ขับขี่บิ๊กไบท์เนี่ยมีการประสานมากับตำรวจสนสุธิศาลแล้ว
เพื่อขอรับผิดชอบค่าเสียหายที่เกิดขึ้น แล้วทางผู้กำกับเองก็ประสานมาทางผม
ผมก็เดินทางไปที่สอนอเพื่อไปเจรจาเมื่อสักครู่นี้เคสนี้ผมขอให้เป็นมาตรฐานตัวอย่างของสังคมนะครับ
ผมทำธุรกิจขายกระเบื้อง เรายึดมั่นในการทำธุรกิจที่ตรงไปตรงมาซื่อสัตย์กับลูกค้าคู่ค้าและพนักงานทุกคน
เมื่อเราทำผิดพลาดเราต้องรับผิดชอบแก้ไขปรับปรุงให้ถูกต้องให้ดีขึ้น
กรณีของน้องคนนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยด้วยความที่อายุยังน้อยน้องทำไปด้วยความตกใจมากกว่า
ซึ่งสุดท้ายน้องก็แสดงสปีริตด้วยการเข้ามาขอโทษและเจรจา
เจ้าของรถเก๋งบอกว่าผมถือว่าเป็นการกระทำที่ถูกต้องผมก็ให้อภัยไม่ต้องมาชดเชยอะไรครับ
ตักเตือนสอนน้องไปตามความสมควรครับผมว่าน้องคงมีบทเรียนที่ดีพอแล้ว
ส่วนรถของผมราคา สามสิบห้า ล้านค่าซ่อม ห้าหมื่น บาททำสีอย่างเดียว
แฮชแท็กเดี๋ยวขยันขายกระเบื้องเอาขอบคุณครับ สุดท้ายคือก็เอาแค่ค่าทำสีพอห้าห้าหมื่นพอ อืม
คนก็เลยชื่นชมโอ้โหก็พี่เขาก็จิตใจเขาก็โอเคนะ
แต่ห้าหมื่นนี่ ก็เยอะอยู่ถูกไหม แต่เข้าใจเจ้าของรถแต่ว่ามันคือมันเยอะสำหรับคนที่เขาอาจจะไม่ได้มีกระตุ้งกระตังไง ใช่ไหม ถูก
คำถามคือแน่นอนปุ้ยมันเยอะเพราะอะไรเพราะคนที่ขับบิ๊กไบท์อายุยี่สิบปีเท่านั้นนะชื่อว่านายวรัตน์
เขาบอกว่าที่เขาหนีไปเพราะว่าตกใจตกใจนะฮะก็เลยไม่ได้อยู่ด้วย
นะฮะหรือคือเมื่อวานเนี่ยแม่ของคนขับบิ๊กไบท์เองครอบครัวเองเขาก็เลยพาไปหาคนขับรถเก่งเหมือนกันแหละนะฮะ
ซึ่งตัวคนขับบิ๊กไบท์ก็สารภาพว่าเขาประมาทเองแล้วเขาหนีเพราะว่าเขาตกใจแล้วเขาก็ไม่มีใบขับขี่ด้วย
เขาก็เลยหนีไปก่อนนะฮะแต่ว่าพอไปคุยกับแม่แล้วมันเป็นข่าวเป็นข่าวไปเขาก็เลยสมัครใจที่จะมาขอโทษคนขับรถเก๋ง
แล้วก็ขอบคุณเจ้าของรถเก่งที่ ไม่เอาเรื่องเอาความอะไรแล้วก็ให้เขาเสียค่าซ่อมแค่ห้าหมื่นบาท
อันนี้ก็เป็นบทเรียนของคนขับรถจักรยานยนต์